เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้
หลายคนรออยู่แล้วจะมาพูดคุยกันเรื่องของห่วงจุ้ย

สวัสดีค่ะอาจารย์พอพาทินีค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์พอพาทินีหรือว่าคุณหมอกุ๊กไก่
ใช่แล้วค่ะเราพูดกันไปเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดห่วงจุ้ยโต๊ะทำงานยังไง
ให้เราแบบรู้สึกว่าทำงานแล้วมันสดชื่นกระปรี้กระเป๋าหน่อยค่ะอาจารย์
วันนี้แบบพูดยาวเลยนะรัวเลยนะคุณผู้ชมเตรียมจดเลย ครับ

การที่เราเนี่ยจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย
เราก็ต้องมีความขยันหมั่นเพียรเราต้องตั้งใจในการทำงาน

แต่บางคนสงสัยเอ๊ะทำไมเราทำงานมานานตั้งใจมาตลอดเลย
ทำไมหน้าที่การงานเราเหมือนกับแบบ ยังไม่แบบขยับข ใช่
ดูเหนื่อยมันติดขัดอะไรบางอย่าง
ใช่การจัดฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วย
ทำให้หน้าที่การงานเนี่ยประสบความสำเร็จได้ อ๋อ
ก่อนอื่นเราต้องมารู้พื้นฐานฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานก่อนนะคะ
เราจะแบ่งโต๊ะทำงานเนี่ยออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกัน สี่ส่วนสี่ตำแหน่งนะ ค่ะ
ตำแหน่งแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่าตำแหน่งมังกรเขียว มังกร
อยู่ทางด้านซ้ายมือ อ่าใช่ ทางด้านซ้ายมือ
ตำแหน่งต้องการความเคลื่อนไหว
ครับ ตำแหน่งนี้มันจะหมายถึงเรื่องของอำนาจในการเจรจาต่อรอง

ก็ต้องมีอำนาจในการเจรจาต่อรองใช่ไหมคะ

ตำแหน่งนี้เราควรจะวางพวกโน้ตบุ๊กวางพวกนาฬิกา
พวกอะไรของที่มันขยับขยับปริ้นตรงปรินเตอร์อย่างนี้เอาไว้ทางด้านซ้าย

พวกเครื่องคิดเลขก็ได้นะ ที่มันที่มันแบบมีกลไกเคลื่อนไหวเนี่ยอยู่ทางด้านซ้าย

ซ้ายมือของเรานะคะที่เราหันหน้าเข้าไป
ตำแหน่งต่อมาก็คือตำแหน่งเสือขาว

ใช่ค่ะตำแหน่งนี้ต้องการความสงบนิ่ง

ถ้าสมมุติเราทำงานเราก็ต้องมีใช้สติปัญญาไหวพริบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่า ครับ

พอชั้นวางของอะไรพวกนี้นะคะนิ่ง

ใช่ค่ะที่มันไม่ขยับ อ่าใช่ค่ะ
ตำแหน่งต่อมาคือตำแหน่งหงแดง หงแดง

ที่อยู่ด้านหน้านะทั้งด้านหน้าตรงด้านหน้าโต๊ะแล้วก็บริเวณด้านหน้าด้วยนะคะตำแหน่งเนี่ยต้องปล่อยให้มันโล่ง ก็คือไม่ควรจะวางอะไรบริเวณนี้ มิหน้าแล้วหงแดง วาง
ตำแหน่งเนี่ยมันจะหมายถึงเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ค่ะ
มันก็เลยต้องปล่อยให้โล่งนะไม่งั้นผงมันจะบินขึ้นฟ้าได้ไง
ใช่ไหม อ๋อมันต้องมีพื้นที่ในการ take off

มันตันตันถูกค่ะ
เราสามารถแก้เคล็ดได้นะโดยการเอาภาพวิว
ภาพอะไรที่มันแบบมองไกลมาแปะ
แปะรูปวิวรูปต้นไม้ภูเขาอะไรกว้างไกลไปเลย
ใช่ค่ะเอ๊ะยังไงมีเต่าด้วย
อ๋อเดี๋ยวสิอาจจะยังพูดไม่จบนะคะ
ยังไม่จบอะแล้วถ้าสมมุติว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นประตู
เนี่ยแบบเปิดประตูมาชึ้งเจอแบบเจอ

ถ้าสมมติว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยงานเราจะค่อนข้างวุ่นวายนะ
อ๋อมีเข้าออกตลอดอย่างนี้เหรอคะ?
ใช่ค่ะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการงานเยอะ
พวกเซลล์เซลล์ฝ่ายขายอะไรพวกนี้ค่ะ

ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเซลล์หรือเป็นพวกการตลาดขาย
อ่าใช่ ก็คือให้แบบหาโต๊ะทำงานที่ติดกับประตู
ตรงกับประตูพอเปิดมาชึ้งเจอเราเลยอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่ประตูแบบประตูเข้าแต่มันเป็นประตูห้องน้ำล่ะ
ถ้าเป็นประตูห้องน้ำเนี่ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ

กลิ่นมันมีอยู่แล้วปิดประตูก่อนค่ะ

อย่างแรกมันจะส่งผลต่อเรื่องสุขภาพก่อน

ได้ค่ะก็คือหาม่านหรือมู่ลี่อะไรมาปิด

แล้วถ้าสมมุติว่าข้างหน้าไม่ใช่ประตูล่ะ

ถ้าไกลก็คืออาจจะห่างไปนิดนึงอะไรอย่างนี้
ถ้าสมมติเสาอยู่ข้างหน้ามันจะหมายถึงเรื่องของอุปสรรค

เสาเนี่ยเอาจริงคือควรจะเขยิบโต๊ะ

เราทำงานอยู่ใต้ความกดดัน

ใช่ไหมแต่ก็ดีกว่าขึ้นไปอยู่บนคานนะคะ

เอาล่ะมีอีกจุดหนึ่งคือเต่าดำใช่ไหมคะ
เต่าดำก็คือตำแหน่งด้านหลังของโต๊ะนะคะ
ตำแหน่งเต่าดำเนี่ยมันจะหมายถึงเรื่องของบารมีแล้วก็บริวาร
คนที่แบบมีลูกน้องต้องโฟกัสตำแหน่งนี้ให้มากเลยนะคะ
ตำแหน่งเนี่ยควรจะเป็นกำแพงที่หนาๆทึบ ทึบเลย
ทึบเลยใช่จะดีที่สุดเพราะว่ามันมั่นคง
แต่บางคนเนี่ยแบบว่าข้างหลังเนี่ยเป็นทางเดินบ้างเป็นกระจกบ้าง
อะไรอย่างนี้มันจะหมายถึงการงานไม่ค่อยมั่นคง

หรือว่าบางคนเนี่ยแบบเปิดประตูชึ่งเจอเรานั่งอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ย อ่า อา
อันนี้มันจะหมายถึงเรื่องของแบบการโดนแทงข้างหลัง
โอ้แล้วอย่างนี้เราจะแก้ยังไงคะอาจารย์
ต้องหาฉากมาปิดเหมือน เมื่อกี้เนี่ยฉากมาปิดหรือว่าหาตู้มาปิด ค่ะ

เราควรจะเปลี่ยนเก้าอี้ให้พนักพิงมันสูงขึ้น

ใช่ค่ะก็คือหลักใหญ่ใจความก็คือ
อย่าให้มองเห็นเราเวลาเรานั่งอยู่ข้างหลัง

จัดโต๊ะทำงานยังไงให้หน้าที่การงานเรามั่นคงเจริญก้าวหน้า

อย่างแรกเลยเราต้องจัดโต๊ะทำงานให้โล่งก่อน
เพราะว่าโต๊ะทำงานที่ลกมันจะหมายถึงเรื่องของอุปสรรคในการทำงาน

ใช่ค่ะแล้วก็ในปีนี้อาทิตย์เหนือค่อนข้างจะโดดเด่นมาก
นะ ถ้าเป็นไปได้เราควรจะเปลี่ยนโต๊ะทำงานเราเนี่ย ค่ะ

หรือว่ามันไม่เหมาะสมสำหรับที่เราจะไปนั่ง
ให้เราหาของที่มันเป็นแวววาวมาวางไว้ในทิศเหนือของโต๊ะ
ก็คือการจัดโต๊ะทำงานยังไงให้สมหวังในความรัก
คนทำงานอย่างเดียวไม่ทำงานค่ะ

แอบชอบเขา อะไร แบบ เนี้ย ใจ หวั่น ไหว

ให้เราวางดอกไม้สดไว้บนโต๊ะ

ดอกกุลงดอกกุหลาบดอกบัว

ถ้าสมมุติเป็นเรื่องของดอกกุหลาบก่อนดอกกุหลาบก็วางได้นะ

อ้าว เอาออก ยกออกจากบ้านเอาออกไปเลยค่ะ ทิ้งเลยครับ ที่อยากมีคู่ ดีแล้วนะเรื่องความรักก็ผ่านไปเรื่องการงานก็ผ่านไป
คราวนี้ทำงานให้ก้าวหน้าทำยังไงจัดโต๊ะแบบไหนให้เจ้านายรักคะ

เราควรจะตั้งโต๊ะทำงานของเราให้อยู่ในวิสัยของเจ้านาย
คือเจ้านายมองเห็นเราได้ว่าเราเนี่ยแบบตั้งใจทำงานนะ

อยู่ในสายตาแล้วถ้าเราจะแอบกินขนมมันจะได้เหรอคะ
เราก็ต้องตั้งใจก่อนใช่ไหมคะ

อย่างที่สองก็คือเราต้องจัดโต๊ะทำงานให้โล่งโล่งอีกแล้วนะคะ
เพราะว่าเจ้านายจะมองว่าเราแบบเป็นคนทำงานเรียบร้อย

อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ควรจะวางของมีคม
แบบไอ้พวกคมหนามอะไรพวกนี้นะคะ
พวกคัตเตอร์กันไกลเราควรจะไปวางไว้ในใต้โต๊ะ

อันนี้อันตรายด้วยนะถ้ามันหล่นใส่ตรงใส่ตัวขึ้นมาเป็นแพ้นะ
ใช่แล้วแล้วสำหรับราศีไหนคะอาจารย์ที่ช่วงนี้เนี่ย
เกณฑ์เรื่องของการงานเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น

อันดับที่สามคือชาวราศีกุมนะคะ
ชาวราศีกุมนะคะดาวราหูที่มาเล็งดวงชะตาของชาวราศีกุม
ทำให้ปัญหาที่เคยติดขัดเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น

ชาวราศีสิงศ์นะคะ ดาวราหูที่มาทับ

นี่โอ้โหแบบหายใจไม่ออกเลย อึดอัดนะคะ ตายแล้ว

ดาวราหูจะหมายถึงเรื่องของความมืดดำ

พอดาวราหูมันย้ายออกไปปุ๊บเนี่ยเหมือนชีวิต

ปัญหาที่มีมันก็หมดไป

อันดับที่หนึ่ง นะ number one เบอร์หนึ่งเลย

ชาวราศีมีนนะช่วงนี้ดวงค่อนข้างจะโดดเด่นเลย

จำได้ว่าความรักก็อันดับหนึ่ง

หากแบบมีแผนงานหรือโครงการอะไรในใจให้รีบลงมือทำ
อย่าปล่อยให้มันเป็นเพียงความฝันนะคะ

เอาล่ะมาดูเรื่องของการจัดโต๊ะที่ทำงานกันต่อ
ใช่มีคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาเป็นภาพ

เดี๋ยวเราให้ดูภาพกันก่อนค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ อยู่ไหนเอ่ยเราจะช่วยกันจับ

นี้โอ้โหจัดยังไงดีคะ
ตอนนี้ทายว่าเป็นผู้ชายแน่นอนเลยเจ้าของโต๊ะเนี่ย เออ

มีพวกของพวกเครื่องเขียนอะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลย
พวกนี้ควรจะเคลียร์ออกมาก่อนนะคะ
แล้วก็คอมพิวเตอร์ย้ายไปอยู่ทางด้านซ้าย
แต่แสดงว่ามุมขวานี่ถูกต้องใช่ไหมคะอาจารย์

มุมขวาเนี่ยสังเกตเห็นมีนาฬิกาอยู่ ครับ

ไอ้ที่เก็บเอกสารเนี่ยถ้าเป็นไปได้เอาลงมาก็ดีนะ

ใช่ โอเค ค่ะ มีอีกไหมคะหนึ่งภาพ

นี่ โอ้โห นี่ดูเรียบร้อยจัง
เห็นแวบแรกนี่ดูดีมากเลย

อย่างนี้โอเคนะจัดนิดเดียวเนี่ยก็ถือว่าเข้าที่เข้าทางแล้ว

ครับ เออก็คือตำแหน่งหงแดงเนี่ย มาแล้ว เออมาแล้วนะ ดี เลย
แล้วก็แต่ว่าที่ไม่ดีก็คือเอาคอมมาวางไว้ข้างหน้านะคะก็คือ
เอาคอมเนี่ยมาชิดมาทางซ้ายนิดนึงนะคะแล้วก็ตัวโทรศัพท์เนี่ยซ้ายเหมือนกัน
พวกอะไรนะ เห็นของตกแต่งมาไว้ทางด้านขวานะให้ข้าง หน้ามันโล่งๆเวลาคนมองเราจากข้างนอกเนี่ยให้แบบ เห็นหน้าเราก่อนเลย เอ อประมาณนั้น ของ ตกแต่ง อืมค่ะ อืม เอาล่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่าง สองสองโต๊ะทำงานที่ส่ง ครับ โอ้ หมอไก่เออใช่

ชมไลน์มาเยอะเหมือนกันฝาก

อะไรต่างถ้าคุณผู้ชมสนใจเพิ่มเติมนี้
สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่ไหนยังไงไหมคะ?

แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่า
ใครส่งข้อความมาวันนี้ที่บอกราศี
แล้วก็เรื่องราวที่อยากจะดูแล้วนะคะ
เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าให้อาจารย์กุ๊กไก่มาดูให้ดีกว่านะคะ
สัปดาห์นี้ขอติดกันไว้ก่อนคุณผู้ชมส่งกันมาได้เรื่อยนะคะ

ตลอดข่าวเช้านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า
เวลาเดิมแบบนี้เก้าโมงเช้าถึงสิบโมงเช้า